พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีหน่อยนะคะแหม
เราอ่านมาแต่ละเหตุการณ์ที่เป็นวิ่งราวบ้างปล้นทรัพย์บ้างจี้ชิงทรัพย์บ้าง
เกิดขึ้นที่ชนบุรีหลายต่อหลายเหตุการณ์แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกัน
เป็นคิวของแม่ค้าลอตเตอรี่สองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มากำลังจะกลับบ้านนะคะซ้อนท้ายกันมา
ปรากฏว่ามีรถเก๋งขับมาเบียดมอเตอร์ไซค์

ปรากฏว่าในรถเก๋งเนี่ยเปิดประตูถีบรถเธอล้ม
กลิ้งไปบนพื้นถนนแล้วก็ควักปืนออกมา
จี้เอากระเป๋าถือของทั้งสองคนไป
เอาแผงลอตเตอรี่ไปด้วยทั้งแผงเลย
แล้วก็ขับรถหนีไปนะถือว่าได้ไปเยอะมากเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยหลังเทศบาลนาป่าใหม่
ที่หมู่สองตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนี้มา
พบนางสาวเอ็มออนสิริมนูแล้วก็นางสาวนัทธริกาปัชชาสุพร
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ยืนอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะคะ
ทั้งคู่ยังคงตกใจปากคอสั่นอยู่เลย
แล้วก็มีชาวบ้านมายืนดูเหตุการณ์ด้วย

ขี่รถมากลับจากไปขายลอตเตอรี่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่วัดท้องคุ้ง
กำลังจะกลับบ้านที่พักหมู่บ้านพฤกษามากันสองคน
มีนางสาวนัทธริกาซ้อนท้าย
ทีนี้จังหวะว่าขี่มาอยู่
คิดว่าคงโดนตามมาตั้งแต่หน้าเซเว่นแล้วล่ะ
ขับมาเบียดแล้วก็เอาเท้าถีบจนรถล้ม
จากนั้นมีผู้ชายสองคนลงมาค่ะ
หมวกไอ้โม่งคลุมหน้าแล้วก็ใช้ปืนไม่ทราบขนาด
จี้บังคับเอาแผงขายลอตเตอรี่ไปหนึ่งแผง
แผงนั้นมีลอตเตอรี่อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ใบ
แถมยังเอากระเป๋าสะพายของแม่ค้าทั้งสองคนไปด้วย
ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดรวมกันสี่หมื่นบาทเลยนะคะ
บอกว่าตัวเธอก็ร้องแบบร้องตกใจร้องกรี๊ดอะว้ายแย่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่ทันได้ตะโกนให้คนช่วย
ไม่ได้ร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะว่ากำลังตกใจอยู่
แล้วคนร้ายเนี่ยพอได้ของไปปุ๊บ
ก็ขึ้นรถเก๋งมุ่งหน้าออกไปทางตำบลหนองรีเลย
พอดีมันลงรถมากับปืนจี้ตีนยันรถมาใส่นอก

คนที่ลงรถไปหาเราเนี่ยคือคือว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย

จำไอ้ทะเบียนรถได้ไหม จำบ่
จ้ะเพราะว่าตีบลงแล้วหนูก็กิ้งออกจากรถบัดนี้มันก็ลากว่า คือเราเขาถีบเราล้มจากรถ
เหตุการณ์นี้ต้องถือว่าอุกอาจมากนะคะเพราะไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุแล้วก็หน้าร้านสะดวกซื้อ
จะได้จับตัวคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีค่ะ